เรื่องนี้น่าเวทนา ที่จังหวัดระนองคุณผู้ชมครับ

เฮ้ย ใครเอาย่ามาทิ้งริมถนนเนี่ยคุณย่าน่ะนะ
คุณย่าอายุเก้าสิบเจ็ดปีเนี่ยใครเอามาทิ้งนะครับ
เธอตกใจแล้วเดี๋ยวจะตกใจกว่าครับ
แบบนี้ ดูว่าอุบาทจริงเลยเอายามาทิ้งกลางน้น อุบาทอย่างแรงเลยแรงให้ทัดที่แรกว่าอุบาทพ้นตกนักด้วยเอายามาทิ้งไว้ เพื่ออุบาทพันนี้ว่ะ นะ ไปไปไปไปไปไป
อุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มมาช่วยแล้วล้ม
เริ่มแรง เริ่มแรง
พายามาทิ้งทางนั้นค่ะอุบาทคน
เรื่องไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยใจเด้อ
โอ้โหเป็นไงครับเอาย่าเอาคุณย่า ไปทิ้งริมถนนอุบาท คน นะครับ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตะบนเหงาวอำเภอเมืองระนองครับ

ใช่ฮะในคลิปเนี่ยคือ คุณย่าของเขาเนี่ยก็คือคุณย่าสว่าง
เรือนรงค์อายุเก้าสิบเจ็ดครับ

ผู้ชายคนหนึ่งอุ้มนะฮะคุณย่าเข้าไปในบ้าน
ระหว่างทางนะครับคุณผู้ชมครับ

เหตุเกิด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวไปเจอนางสาวปภาวรินหรือว่าคุณก้อย
เจ้าของคลิปก็มีศักดิ์เป็นหลานของนางสว่างเนี่ยคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกนะครับคุณย่ามีลูกหกคนนะครับรวมกับพ่อของเธอที่เสียไปแล้วด้วย
ส่วนลูกที่เหลือทุกคนพอโตก็แยกย้ายกันไป
รวมถึงลูกสาวคนเล็กที่ค่อนข้างจะมีฐานะนะไปอยู่พังงา
แต่ก็ไม่ได้รับเลี้ยงหรือดูแลท่าน
ปล่อยให้ลุงก็คือลูกชายคนที่สองก็คนนี้เนี่ยนะครับยากจนเป็นคนเลี้ยง
กระทั่งดูแลไม่ไหวครับเอาคุณย่าไปฝากไว้กับลูกสาวคนเล็กที่พังงา
แต่สุดท้ายคุณย่าถูกเอามาทิ้งครับคุณผู้ชม
ทิ้งอยู่ในวัดเหงาที่ระนองนะฮะ จนเธอเนี่ยไปรับย่ามาดูแลเกือบสองปีเสร็จแล้ว
จู่คุณย่าบ่นคิดถึงลูกสาวคนเล็กเธอก็เลยพาคุณย่าไปส่ง
สุดท้ายถูกเอามาทิ้งกลางถนนท่ามกลางสายฝนแบบนี้ครับ
เราไปตลาดกลับมาก็เลยเห็นยาย คลานอยู่กลางถนน ผมก็น้องก็ เอารถจอดแล้วก็วิ่งกันไป วิ่งไปดูยายแล้วก็พายายกลับมาที่บ้านค่ะ ได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ก็ มีมีรอย มีรอย แกบอกนะคะว่าเขาหยิกอยู่ไม่ได้ แกบอกว่า เนี่ยกูกูอยู่ไม่ได้เขาหยิกเขาเขาหยิกกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เอาย่ามาทิ้ง ลูกสาวคนเล็กค่ะ ลูกสาวคนเล็กพาย่าแกมาทิ้งไว้ค่ะ อืม พอรู้เหตุผลไหม?

หลังเกิดเหตุนะครับเธอสงสัยว่าใครเนี่ยพาย่ามาทิ้ง

ไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งมีผู้หญิงลงจากรถนะครับ
มาถามหาบ้านของคุณย่าก่อนอ้างว่าเจอคุณย่าถูกทิ้งอยู่กลางถนน
พามาส่งบ้าน ชาวบ้านก็เดินเข้าไปดูหน้าของคุณย่านะครับ
ซึ่งนั่งอยู่ในรถแล้วก็ชี้บอกเส้นทาง

จะพาคุณย่ามาส่งที่บ้านของเธอกลับขับเลยเลยไปครับ
สุดท้ายพาคุณย่าไปทิ้งไว้ข้างถนน
เบื้องต้นเธอนำเรื่องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ

และลูกสาวคนเล็กของนางสว่างที่ถูกพาดพิง
ว่าเป็นคนนำนางสว่างมาทิ้งไว้กลางถนนหรือไม่
ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงครับนะครับ
ต้องรอเจ้าตัวมาเจ้าตัวมาชี้แจงเพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายครับ